เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าเก้าโมงเช้านะครับ
ที่ตำรวจสพนิคมพัฒนาที่ระยองได้รับแจ้งเหตุว่า
มีรถเทลเลอร์กลับรถแล้วไปตัดหน้ารถทุเรียน

เทกระจาดทุเรียนคัดเกรดมาอย่างดีนะคุณนะ

แล้วก็คนขับรถทุเรียนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

มายองขาเข้าระยองอำเภอนิคมพัฒนานะครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่

ได้นำรถกระบะสีน้ำเงินมาเปิดสัญญาณไฟ

เขาบอกว่าเป็นการบล็อกคุณบล็อกพื้นที่ไว้
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แต่ปรากฏอยู่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจริง
นี่ครับคุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมดูนะ
รถกระบะคันนี้พุ่งชนเต็มกับรถกู้ภัยสีน้ำเงินที่เขาบล็อกพื้นที่อยู่
ค่ะแล้วเนี่ยกลายเป็นโอ้โหสองคัน
รถกระบะที่ติดกล้องอยู่ก็พุ่งชนตามเลยคุณ
นั่นเห็นรถกู้ภัยไหมฮะเขาบล็อกพื้นที่ถูกชนเต็ม
คือกระบะคันที่ติดกล้องพยายามหักแล้วนะ
พยายามหักแล้วแต่ว่ากระบะคันข้างหน้าที่ไปชนก่อนเนี่ย
มาขวางแบบนี้จะหักไปทางไหนก็ไม่ได้แล้ว
โอ้โหเท่ากับเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เขาบอกในจังหวะนั้นนะคุณนะรถกู้ภัย
ก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่เป็นสิบเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเห็นนะกระโดดเหยิงเลย
รอดชีวิตออกมาได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นอกจากอุบัติเหตุแรกแล้ว
และอุบัติเหตุซ้ำซ้อนทำให้มีรถชนกันทั้งหมดหกคันครับ

จากการสอบสวนคนขับรถทุเรียนที่บาดเจ็บเล็กน้อย
บอกว่าตกใจมากกับอุบัติเหตุที่เกิดซ้ำซ้อน
ผมกำลังถูกเจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือดูแล
คือก่อนเกิดเหตุผมขับรถมาจากจังหวัดชุมพร
จะไปส่งทุเรียนที่ตลาดผลไม้ตะพงที่อำเภอเมือง

พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเทลเลอร์กลับรถตัดหน้า
ทำให้รถผมเบรกไม่อยู่จนพุ่งชนรถพลิกคว่ำเลยนะครับ
ผมมาทางเลนกลางแล้วตอนนี้เทลเลอร์ตัดหน้าครับ

อืมครับก็เลยชนกันเลย
ครับผมมีแผลหน่อยเดียวแค่นิ้ว
พี่แฝนพระอะไรครับถึงปฏิหารขนาดนี้
มีหลายองค์อยู่แต่ที่หลักที่ผมนับถือก็
ที่หลักๆที่ผมนี้จะมีหลวงพ่อสิงห์วัด บางน้ำแดงครับ
อ่าจังหวัดไหนครับ ครับ

เขาก็แซงขึ้นมาแซงก็มาชนนี้ก็กระเด็นอ๋อกระเด็น

รู้อยู่ว่ามีอุบัติเหตุเนอะ

ที่มาจอดรถกู้ภัยสีน้ำเงินบล็อกไว้
ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนบอกว่า
คือตอนนั้นรถที่ชนกันตอนแรกรถทุเรียนอะไรทั้งหลายแหล่
เขารอประกันภัยรถมาที่เกิดเหตุกันก่อน

บอกว่าถ้าพวกเราไม่บล็อกไว้ถ้าพวกเรากลับกันก่อน
เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุรถชนซ้ำซ้อนเอานะ
ไม่ทันขาดคำเลยปรากฏว่าโอ้โหมีรถกระบะเนี่ย
ที่แซงไปทางขวาไปพุ่งชนซะงั้นนะฮะ
โชคดีที่กู้ภัยทั้งหมดสิบคนกระโดดเหยิงหลบได้นะครับ
หลังจากนี้ตำรวจจะตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ
สอบสวนคนขับรถทุกคันเลยนะคุณนะ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็ต้องตรวจสอบภาพวงจรปิดอื่น
เพื่อติดตามรถเทรลเลอร์ต้นเหตุขับหลบหนีไปเฉยเลยคุณ